และนี่คือวินาทีที่สำคัญที่ครอบครัวของคุณอเนกจากจังหวัดร้อยเอ็ดที่จะมากู้วิกฤต
หาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบโจทย์คำถามให้ถูกสี่ข้อเพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
วางแผนกันมาดีไหมเตรียมตัวกันมาดีไหมครับ ดีนะ สู้ไหมครับ ดีค่ะ ค่ะ สู้ค่ะ สู้ครับ
ดีมากครับขอเชิญคุณอเนกมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
ทำให้เต็มที่นะครับ คำถามมีด้วยกันทั้งหมดห้าเรื่อง ครับ
ในห้าเรื่องเนี่ยอเนกต้องเลือกก่อนว่าจะตอบเรื่องไหนเรื่องที่อเนกถนัดมากที่สุด
พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ พร้อมครับ
เรื่องที่หนึ่งปลาหมึกย่าง
เรื่องที่สองจังหวัดร้อยเอ็ด
เรื่องที่สามมนแคนแก่นคูณ
เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าวัดบ้านขี้เหล็ก
เลือกเรื่องที่ห้าวัดบ้านขี้เหล็กครับ
เรื่องวัดบ้านขี้เหล็กครับ

แต่ก่อนก็ไปบ่อยครับแต่ช่วงหลังนี้ไม่ค่อยได้ไปครับ

ก็ไปช่วยงานพระที่วัดด้วยครับ
แล้วก็ไปทำบุญเวลามีบุญก็ไปที่วัดครับ

เป็นหอหลวงพ่อสงกาสุจิตโตครับเจ้าอาวาสวัดครับ
เพราะฉะนั้นคำถามอยู่ที่นี่แหละครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
รูปปั้นหลวงพ่อสงกาสุจิตโตในสารานี้สร้างขึ้นในปีใด
ที่ฐานจะมีป้ายสลักบอกไว้เลยนะครับ

ตัวเลือกที่หนึ่งพศ๒๕๖
ตัวเลือกที่สองพศ๒๕๖๒

ตัวเลือกที่สี่พศ๒๕๖๒

ตั้งแต่เกิดแล้วครับ บวชผมก็ได้บวชอยู่วัดนี้ครับแล้ววัด
ตอบข้อสี่ครับพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดครับ ตัวเลือกที่สี่พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดครับ

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

พี่สุแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้พี่สุขึ้นมาตอบครับ

เรื่องปลาหมึกย่างครับ
ขอให้โชคดีครับขอเชิญพี่สุมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แต่ก่อนอยู่บ้านก็ขายอยู่พอไปทำงานต่างจังหวัดก็ไม่ได้ขาย

จริงแล้วคืออาชีพที่เราเคยทำมาอยู่แล้ว

น้ำจิ้มค่ะต้องเผ็ดเข้มข้นนะคะเปรี้ยว
พร้อมไหมกับเรื่อง ปลาหมึกย่าง พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
หมึกนะครับนี่คือส่วนไหนของปลาหมึกอะ

แล้วก็จะมีไม้เสียบนะครับเดี๋ยวก็ต้องเสียบปลาหมึกนะครับ

คุณจะต้องการผู้ช่วยไหมครับ

อเนกขอเชิญคุณอเนกอนันต์เชิญครับ
โจทย์กติกาให้ดีแต่มันจะมีเวลาจำกัดเอาไว้

แล้วก็ต้องตีละครั้งเพื่อหยุดเวลา
ถ้าครบจำนวนตามที่เรากำหนดไว้แล้วนะครับ
และกติกาสำหรับข้อนี้ก็คือ

ภายในเวลาสามนาทีครับ

ได้วันละหกสิบเจ็ดสิบไม้

เป็นคนร้อยเอ็ดตั้งแต่กำเนิดหรือเปล่าครับ

พอที่จะรู้จักดาราหรือคนดังที่เป็นคนร้อยเอ็ดบ้างไหมครับ

เอาละครับเกี่ยวกับจังหวัดร้อยเอ็ดนะพี่ต้านะ
ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
คนดังท่านใดไม่ใช่ชาวจังหวัดร้อยเอ็ด
ตัวเลือกที่หนึ่ง ทัศน์ดาวนึกแจ้ง
ตัวเลือกที่สอง ธนพลอินทฤษ
ตัวเลือกที่สามธัญญาอาสยาม
ตัวเลือกที่สี่กัญญาวีสองเมือง
บ้านมาเกี่ยวกับจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ศึกษาข้อมูลมาเยอะเหมือนกัน คำ
ตอบในวันนี้หนูก็มั่นใจประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ขอตอบตัวเลือกที่สี่ค่ะ กัญญาวีสองเมืองค่ะ ตัวเลือกที่สี่กัญญวีสองเมืองครับ พี่ต้ายังไม่หมดหน้าที่ครับจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้ย่าศรีขึ้นมาตอบครับ
บ้านของเราค่ะบ้านของเรา
ขอให้โชคดีครับขอเชิญย่าศรีมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ย่าจ๋าอยู่บ้านหลังนี้มากี่ปีแล้วจ๊ะ

บ้านเนี่ยเห็นบอกว่ามีตู้ไม้ตู้นึงเหรอครับ
เนี่ยมีสติ๊กเกอร์ติดอยู่ที่หน้าประตูด้วย
ย่าเคยเห็นไหมตู้นี้ อยู่ในห้องพี่อเนก

ผมไม่ดูแต่ที่ตู้ใบนี้แหละไม่ต้องไปไหนแล้ว
บ้านของเราเนี่ยอยู่ที่ตู้ใบนี้อยู่ที่สติ๊กเกอร์นี่แหละครับ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
มีแผ่นป้ายจำลองว่าเป็นตู้เสื้อผ้านะครับ แล้วก็จะมี ค่ะ
แผ่นสติ๊กเกอร์แบบบัตรคำข้อความอะ

พร้อมไหมครับ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับโจทย์และกติกาสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ที่ติดอยู่ที่ตู้ในบ้านให้ถูกต้อง

คิดว่าสิตอบได้ค่ะ

สวยไม่มากแต่ถ้ายากหนูเยอะนะคะ

เพิ่งรู้แฟนเป็นกระดูกก็ตอนถูกหมาคาบไป
ชอบชอบอันนี้ชอบประโยคนี้มากเลย
ความสวยไม่ไหวคุณใสสิคะ
ตามนี้นะค่ะนี่คือประโยคที่คุณย่าเลี้ยงเอาไว้นะครับ
ความงามของเจ้าอยู่ที่ความเมาของพี่

เพิ่งรู้แฟนเป็นกระดูกตอนถูกก็ตอนถูกหมาคาบไป
ความสวยไม่ไหวคุณใส่สิคะ

คุณอเนกจากจังหวัดร้อยเอ็ดจะสามารถพิธีโจทย์ได้
ข้อแล้วคว้าเงินทุนสูงสุดหนึ่งล้านบาทกลับไปได้หรือไม่สักครู่เดียวในเกมต่อชีวิตครับ
เสียบปลาหมึกนะครับพร้อมย่างจำนวนยี่สิบสี่ไม้
ภายในเวลาสามนาทีนะครับ
ทำได้หรือไม่ได้ครับ
จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น